ดังไกลถึงแดนมังกรถูกฉลกจริงเลยนะคะ
ล่าสุดซีรีส์ที่เล่นสามร้อยล้านกว่าวิวแล้วนะ
ว่าบาโอ้โหไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะคะ

ที่สำคัญค่ะเธอยังติดท็อปไฟล์ดาราไทยที่ดังไกลถึงเมืองจีนด้วยนะ
นี่เลยติดโผล่เดียวกับไม้พี่รัฐแบบนี้นะ

แต่จะได้ร่วมมือกันเองหรือเปล่านะ
รวมไปถึงคู่จิ้นสาวหล่อตินาด้วย

แสดงอย่างบี้หรือว่าแบบไม้

ที่แบบเขาไปทำงานที่นู่นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
จริงก็อยากร่วมงานกับนักแสดงไทยอีกหลายคนที่แบบว่าคนจีนรู้จัก
เพื่อจะได้แบบต่อยอดผลงานไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ

ตินามีสิทธิ์ลุ้นไหมคะแฟนคลับรออยู่
อยากเล่นกับตินาที่สุดอะพูดจริงป่ะ
แต่มันไม่มีโปรเจกต์อะตอนนี้
ดังมากเลยนะคะผลงาน ที่ร่วมเล่นกับ ตินา อืม ค่ะ
เป็นแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยแอบชอบกันนะ